ตามความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องมิ้นนะคะ
นักศึกษาปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
สั่งให้วิ่งรอบลานจอดรถ
ท้ายที่สุดน้องช็อกแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เนี่ยคือความคืบหน้าล่าสุด
ก็มีการเรียกรุ่นพี่เรียกเพื่อนมาสอบปากคำ
แล้วหนึ่งในสี่ของรุ่นพี่เนี่ยนะคะตำรวจก็มีการเรียก
เป็นหัวหน้าที่ควบคุมการฝึกซ้อม
ส่วนรุ่นพี่อีกสามคนก็กันเอาไว้เป็นพยาน

ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาการซ้อมด้วยรุ่นพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ความคืบหน้านี้เนี่ยนะคะกรณีของน้องมิ้นพรพิพัฒน์เอียดคำ
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ผลการชนะสูตรศพของน้องเนี่ยออกมาว่าน้องเสียชีวิต
ภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็สมองขาดออกซิเจนสิบหกนาที
มีเลือดกำดาวไหลออกทางจมูกแล้วก็มีเลือดออกในปอด
เรื่องนี้ค่ะทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองภูเก็ตเนี่ย
คือพันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณ
บอกว่าตอนนี้ความคืบหน้าของคดีเนี่ยก็คืบหน้าไปค่อนข้างมากแล้วนะคะ
มีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปสิบกว่าปาก
เบื้องต้นความผิดที่ชัดเจนน่าจะเป็นการกระทำโดยประมาท
ของรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้าควบคุมการฝึกซ้อม
แล้วก็เลยมีการออกหมายเรียกรุ่นพี่ไปสอบสวนเพิ่มเติม
คือประสานไปยังโทรศัพท์ไปประสานยังผู้ปกครองของรุ่นพี่คนนั้น
ให้มาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา
ทีนี้ยังมีรุ่นพี่อีกสามคน
ซึ่งรุ่นพี่สามคนเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้น
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการกันตัวรุ่นพี่อีกสามคน

โดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าในชั้นนี้เนี่ย
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เดี๋ยวจะเร่งคลี่คลายข้อสงสัย
ให้สิ้นกระแสความในทุกประเด็น
แล้วก็จะอาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงพยานที่เชื่อมโยงทางคดีเป็นสำคัญด้วยนะคะ
ทีนี้ทางด้านครอบครัวของน้องมิ้น
คุณพ่อคุณพ่อคนนองเอียดคำอายุสี่สิบสามปีเนี่ยคุณพ่อก็บอกนะ
เมื่อวานนี้ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองภูเก็ต
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีการเรียกไปให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง
คุณพ่อบอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้ค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่คุณแม่เป็นโรคความดันโลหิตสูง
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยนะความดันของคุณแม่ขึ้นไปสองร้อยกว่าเลยค่ะ
พอทราบข่าวทีนี้ก็เลยทำให้ทุกคนต้องดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิด
คุณพ่อบอกด้วยบอกว่า
น้องมิ้นท์เนี่ยนะทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยหลายอย่าง
พ่อก็เตือนลูกเรื่องเกี่ยวกับการระวังเรื่องการพักผ่อนอย่าหักโหมนะลูก
เพราะว่าทุกวันคุณพ่อบอกเลยว่าจะเห็นน้องมิ้นกลับบ้านหลังสามทุ่มไปแล้ว
แล้วพ่อก็บอกด้วยนะบอกว่าเอาจริง
คือลูกสาวก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรไม่ได้เป็นโรคหัวใจอะไร
อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อบอกมา
แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของน้องมิ้นก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าทางผู้ว่าภูเก็ตให้กำลังใจให้คำแนะนำมาตลอดเลย
แล้วก็หลังจากที่น้องมิ้นเสียชีวิตแล้ว
ยังไม่ได้มีเพื่อนที่ติดต่อกลับมา
คือข้อมูลที่ให้ระหว่างเพื่อนที่ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์
เพื่อนที่มหาวิทยาลัยกับทางมหาวิทยาลัยยังไม่ตรงกัน
แต่ทีนี้ทางบ้านก็ติดใจไงว่าเอ๊ะจริงน้องมิ้นเป็นคนที่ร่างกาย
แข็งแรงสมบูรณ์แต่ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ตอนทางมหาวิทยาลัยบอกบอกว่าน้องมิ้นวิ่งรอบแรกแล้วก็เป็นลมนะครับ
แล้วก็เพื่อนบอกว่าจริงแล้ววิ่งตั้งหกเจ็ดรอบนะครับ
เพื่อนบอกแบบนี้บอกว่าซ้อมเชียร์สีชมพู
ก็มีรุ่นน้องปีหนึ่งสิบเอ็ดคนรุ่นพี่สี่คนน้องมิ้นก็เป็นรุ่นน้องนะ
แล้วก็มีข้อตกลงกันบอกว่าหากเต้นผิดจังหวะก็ต้องวิ่งรอบลานจอดรถหนึ่งรอบ
หากผิดอีกก็ต้องวิ่งต่อไปอีกแต่ว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
คือก่อนการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์จะต้องมีการวิ่ง
แล้วก็มีการสั่งให้วิ่งถึงแปดรอบพอรอบที่หกหรือรอบที่เจ็ดนี่แหละฮะ
น้องมิ้นก็เป็นลมแล้วก็เป็นเหตุให้ไปสู่การเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบกันต่อสำหรับคดีนี้นะครับ